ไม่เคยมีมาก่อนในชีวิตในหกปีของการทำฟุตบอล
บุรีรัมย์ไม่เคยโดนหกลูกขนาดนี้

เมื่อเช้าหกโมงเช้าตื่นขึ้นมาก็เปิด

แล้วก็วิ่งไปแคมป์ไปประชุมกับเด็กตั้งแต่เช้า

ผมใช้คำว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมันเป็นลมหายใจของบุรีรัมย์
นะครับวันที่ฟุตบอลเสมอเนี่ย
เราก็แบบ สลดหดหู่พออยู่แล้ว
แต่วันที่แพ้แบบไม่เคยแพ้มาก่อน
ตั้งแต่เป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมานี่หกประตูเนี่ย
มันเป็นอะไรที่แบบมัน อย่าให้พูดเลย

ก็อย่าพูดว่าไม่หลับเลยเลย
บอกว่ามันก็หลับหลับตื่นตื่นด้วยความเครียดนะครับ

แล้วทำไมมันเป็นไปได้ขนาดนี้

มันจะแก้ไขอะไรยังไงนะครับ

ก็เวลานี้ก็ได้คำตอบแล้วว่า
อืม เรา ฟิตไม่ถึงเก่งไม่จริง

มันเลยทำให้ผลของเมื่อวานเนี่ยมันออกมาเป็นแบบนี้
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือ

ก็คงต้องใช้เวลาเมื่อวานเนี่ย
เราประกาศจุดยืนเราเราเดิน

เราเจออันดับห้าของเอเชียเราได้เห็นละ
ว่าเฮ้ยการเป็นที่แปดของเอเชียเนี่ย
กว่าจะขึ้นไปถึงที่ห้าของเอเชียเนี่ย
มันต้องทำมากกว่าที่ทำที่ผ่านมานี่

มันต้องทุ่มเทมากกว่าที่ผ่านมามากมายมหาศาล

คือโดนแล้วถอดใจ